ชอบคำนี้จังเลยค่ะอยู่บ้านหยุดเชื้อรับผิดชอบส่วนตัวเพื่อส่วนรวม
คำนี้จริงมากเลยนะคะอย่ากาดตกนะคะ
มาตรการต่างยังคงต้องทำอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าตัวเลขในการประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
และศูนย์สบคที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้
คือตัวเลขหลายวันผ่านมาแล้วมันค่อยลดลงเราก็เริ่มยิ้มได้
คือจากหลักร้อยเป็นหลักสิบหลักสิบหลายวัน
หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่ล่ะจะเหลือเลขตัวเดียวอะ
เราก็รอเหมือนคุณเราก็ตั้งคำถามเหมือนคุณ
แต่ใครล่ะที่จะช่วยได้ตัวเราไงคะร่วมมือกันเหมือนเดิมนะคะ
เอามาดูตัวเลขการประกาศเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะผู้ป่วยใหม่เมื่อวานนี้สามสิบรายค่ะ
แบ่งเป็นดังนี้แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดกลุ่มนี้ ประวัติสัมผัสผู้ป่วยเดิม สิบเก้า รายค่ะ
กลุ่มผู้ป่วยใหม่สามรายซึ่งกลุ่มผู้ป่วยใหม่แบ่งเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
และไปที่ไปยังสถานที่ชุมนุมชนสองรายอยู่ระหว่างสอบสวนโรคนี้เป็นกลุ่มใหม่นะ
กลุ่มที่สามนะคะอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้อเจ็ดราย
อกจากนี้มีกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐอีกหนึ่งราย
โดยคนที่ถูกกักตัวเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ
และมีการต่อเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ข้อมูลนี้เนี่ยนะคะ ยังมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว
เพิ่มเติมเมื่อวานนี้ เก้าสิบสอง รายเป็นอีกหนึ่งวัน
จำนวนผู้ป่วยที่หายแล้วมากกว่าจำนวนผู้ป่วยใหม่หลายเท่า
เป็นตัวเลขที่ปรากฏแบบนี้ออกมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการสองศพค่ะ
มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะคะ
รายแรกของเมื่อวานนี้แต่เป็นรายที่สี่สิบสองของประเทศ
เป็นผู้หญิงค่ะอายุหกสิบห้าปีเป็นหญิงไทยนี่แหละ
อาชีพขายอาหารที่ตลาดนัดถนนคนเดิน
โรคประจำตัวนะคะมีค่ะเป็นเบาหวานไตเรื้อรังความดันโลหิตสูง
และมีประวัติสมาชิกในบ้านเป็นผู้ป่วยโควิด
เริ่มป่วย เจ็ด มีนาคมอาการนะคะก็คือมีไข้ไอ
ก็คิดว่าอาจจะป่วยธรรมดาปกติไม่สบายปกติ
ไปซื้อยามารับประทานเอง
หลังจากนั้นค่ะ สิบสอง มีนาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนที่เชียงใหม่
กลับบ้านก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มาสองวันค่ะวันที่สิบห้ามีนาคมหน้ามืดเลยทีนี้
เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งค่ะมีการตรวจหาเชื้อเลย
วันที่สิบเจ็ดมีนาคมและสิบแปดมีนาคมผลออกติดโควิดค่ะ
ช่วงที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะคะ
ยังรู้สึกตัวดีแต่หลังจากนั้นสิบเก้ามีนาคมค่ะ
แพทย์เริ่มให้ยาฟาวิพิราเวียนะคะ
แล้ววันที่ยี่สิบหกมีนาคมไม่รู้สึกตัวแล้ว
และเสียชีวิตสิบสามเมษายนค่ะ
ส่วนรายที่สี่สิบสามเป็นผู้ชายไทยอายุหกสิบปีค่ะ
ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่อินโดนีเซีย
กลับมาที่ประเทศไทย ยี่สิบสี่ มีนาคม

แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดอายุทยา
ส่งตรวจด้วยติดเชื้อโควิดค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะพอตรวจอาการแย่ลงเรื่อย
จนมาเสียชีวิตสิบสี่เมษายนค่ะ
ตอนนี้นะคะยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย
กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
รักษาตัวค่ะอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ราย
เสียชีวิตสะสมสี่สิบสามศพ
เมื่อวานนี้นะคะนอกจากรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขต่าง

ยังได้กล่าวถึงกรณีที่มีข้อมูล

วันเสาร์นี้เสาร์ที่สิบแปดเมษายน
จะมีคนไทยเดินทางกลับจากประเทศมาเลเซีย
ตัวเลขที่เขาระบุในข่าวบอกว่า สามพัน คน

รัฐจะดูแลอย่างไร

ตัวเลขมันไม่เป็นความจริง

ที่จะกลับจากมาเลเซียวันเสาร์ที่๑๘
แต่มันไม่ได้สูงตามที่เป็นข่าว

ขอความร่วมมือไปยังสถานทูตต่างแล้ว
ให้คัดกรองคนที่จะเดินทางเข้ามา

ไม่เกินวันละสองร้อยคน

ในการรับรองได้วันละสองร้อยคน
นอกจากนี้นะคะมาดูข่าวดีกันหน่อยนะคะ

เป็นเด็กทารกอายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเองหลายคนตกอกตกใจแล้วก็เป็นห่วงติดตามข่าวน้องตลอดเลยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะนายสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้โพสต์ความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วย
วัยหนึ่งเดือนที่เป็นทารกเนี่ยนะคะโพสต์ภาพด้วยโพสต์รายละเอียดด้วย
บอกว่าถือเป็นผู้ป่วยที่อายุน้อยที่สุดตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรนะคะ
ข้อความที่บรรยายภาพนี้ค่ะพยาบาลแจ้งมาว่าช่วงแรกน้องมีอาการเหนื่อยเล็กน้อย
ปอดมีน้ำนิดหน่อย เมื่อทานยาต้านไวรัสไปแล้วทำให้หลังทานยาดูดนมได้น้อยลง
แต่ตอนนี้เป็นข่าวดีเลยนะคะอาการทั่วไปเด็กแอคทีฟดี
คำว่าแอคทีฟดีคือบอกว่าน้องร้องเสียงดังเลยเวลาหิวนมเนี่ยร้องเสียงดังเลย
ข่าวดีคือตรวจสองครั้งไม่พบเชื้อแล้วเป็นลบแล้ว
แต่ยังคงต้องทานยาให้ครบ
ขอให้แฟนคลับหมายถึงคนที่ติดตามอาการน้อง

ส่วนน้องคนนี้ติดโควิดสิบเก้ามาจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่

คุณแม่ก็มารักษาตัวที่เดียวกันบำราชนราดูน